บอกว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งกดสั่งอาหาร
ราคาทั้งหมดเนี่ยเจ็ดร้อย ค่ะ

ก็ไม่

นั่นแหละแต่ว่าคราวนี้คราวนี้
พี่รู้พี่ไม่มีเงินแล้วพี่จะสั่งทำไม

เนี่ยมันต้องมีเครื่องเดบิตรูด

หนุ่มคนนี้บอกว่ามีลูกค้ากดสั่งอาหารนะฮะราคาในเจ็ดร้อย
ที่ยงที่อยู่ก็ถูกต้องนั่นแหละนะก็ได้อาหารเสร็จก็เอามาส่งที่บ้าน
บ้านอยู่แถวปฐุมธานีนะครับมาถึงลูกค้าเนี่ยอ้างนู่นอ้างนี่
บอกโอนไปให้แล้วโปรแกรมนู่นนี่นั่นมันไม่ใช่มันไม่ได้โอนอะมันว่าไม่ได้โอน
สุดท้ายก็เลยเรียกญาติเขาในบ้านให้มารับออเดอร์แล้วก็มาจ่ายเงิน
มีพี่ชาย ของผู้หญิงเสื้อชมพูคนนี้เดินออกมา
ทำท่าเหมือนกับว่าจะมาเคลียร์ให้จะมาจ่ายเงินให้
สุดท้ายเดินกลับเข้าไปในบ้านนะฮะ แล้วไม่ออกมาอีกเลย
เหมือนกับแบบแม่ไม่รู้ว่าโอ้อีกแล้วก็เลยเดินกลับเข้าบ้านเลยหรือเปล่า
อะไรแบบนี้นะฮะผู้หญิงคนนี้สุดท้ายเนี่ยเธออ้างว่าเป็นเจ้าของร้านอาหารชื่อดังนะครับ

ให้มารับเงินพรุ่งนี้ซึ่งคุณอาร์ตบอกว่า
ก็ไม่ยอมนะสุดท้ายก็เลยคิดว่าเออ คงจะคุยกัน
อาจจะแบบสติไม่ค่อยสมประกอบอะไรหรือเปล่า อาหารก็ไปขายในกลุ่ม ค่ะ
แล้วก็เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้กับอ่าชาวเน็ตเขาฟัง อ่า อืม
ก็ขายได้หกร้อยก็ดีกว่าควักจ่ายเองเจ็ดร้อยทั้งหมดประมาณอย่างนั้น